ความเสียหายของพายุจะมีระดับไหนบ้างไปชมกันครับ
ความเร็วระดับแรกครับศูนย์จนถึงหกสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แบบนี้ครับก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะทำให้เกิดฝนตกหนัก
ลมพัดแรงนะครับจนทำให้ต้นไม้ขนาดเล็กเนี่ยนะครับ
เอ็นไหวไปตามกระแสลมครับ

คือสัญญาณของการก่อตัวของพายุแล้วนะครับ

ความเร็วลมตั้งแต่ หกสิบสาม ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สิ่งที่เกิดขึ้นครับย่อมรุนแรงกว่าแน่นอนครับ
เรื่องของสายฝนแล้วก็ลมที่กระโชกแรง
สิ่งที่ตามมาครับก็คือเรื่องของฟ้าผ่าฟ้าร้องครับ
ต้นไม้ขนาดเล็กมีสิทธิ์โค้นล้มได้ทันทีครับ
และถ้าหากรุนแรงมากกว่านี้เนี่ยนะครับ
พายุเหล่านี้จะถูกเปลี่ยนชื่อทันทีครับ
จากพายุโซนร้อนไปเป็นพายุที่มีชื่อว่าพายุไต้ฝุ่นครับ
ซึ่งไอ้เจ้าพายุไต้ฝุ่นเราสามารถที่จะจำแนกแจกแจงออกเป็น ห้า ระดับย่อยๆครับ
มาเริ่มต้นที่ระดับแรกครับพายุไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งครับ
ระดับที่หนึ่งนี้นะครับมีความเร็วลมตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านของเราครับก็คือต้นไม้รวมไปถึงหลังคาสังกะสีหลังคากระเบื้องครับ
สามารถที่จะหลุดปลิวไปได้แบบนี้ครับ
ส่วนความรุนแรงของไต้ฝุ่นระดับที่สองครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เดาออกแล้วใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โครงสร้างของหลังคาหลุดปิวไปในอากาศแบบนี้นี่เองแหละครับ

ความรุนแรงของไต้ฝุ่นระดับที่สามนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ไปจนถึง สองร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่กิ่งไม้หักโค้น
รวมไปถึงโครงสร้างหลังคาแล้วก็ผนัง ปลิวได้แบบนี้ครับโอ้โหรุนแรงจริงๆครับไปต่อกันนะครับที่ไต้ฝุ่นระดับที่สี่ครับคือมีความรุนแรงตั้งแต่
กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อเจอความรุนแรงแบบนี้นะครับ

บ้านไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างโครงสร้าง

สามารถที่จะเสียหายได้ภายพริบตาเลยทีเดียวครับ
ส่วนความรุนแรงระดับสุดท้ายครับคือความรุนแรงของไต้ฝุ่นระดับที่ห้าครับ
ความเร็วลมตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
หลายๆคนคงเดาไม่ยากนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้
ทุกอย่างสามารถพังพินาศได้อย่างสิ้นเชิงภายในชั่วพริบตาครับ
และนี่คือระดับความรุนแรงของพายุที่จะเกิดขึ้นในเขตโซนร้อนบ้านเรานี่นะครับ
ถือว่าเป็นความรุนแรงที่เราอาจจะต้องเตรียมตัวรับมือนะครับ
แม้ว่าเราจะไม่เคยเจอความรุนแรงแบบนี้
แต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยลดความสูญเสียแล้วก็ความร้ายแรงของพายุเหล่านี้
ก็คือความรู้นั่นเองครับข้อมูลเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณควรรู้และต้องรู้นะครับ
และที่สำคัญครับมันติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างใกล้ชิดครับ